เอาล่ะมาในช่วงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูไอเดียดีกันบ้างดีกว่า
เรื่องของใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับ
อาชีพนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยิน
นี่นกกระทาหัน

แต่มันเป็นคล้ายหมูหันที่มันหมุน

ทีนี้พี่เขามีอุปกรณ์ที่สามารถย่างได้เร็วขึ้น
แต่คงรสชาติความอร่อยที่เหมือนเดิม
เหมือนสว่านเลยเนอะ หมุนติ้ว

แต่อย่าไปหมุนตามมันนะเดี๋ยวบ้านหมุน

วัยสี่สิบปีชาวจังหวัดลำพูนครับ
อาชีพขายนกกระทาปิ้งหรือว่านกกระทาหันนะครับ
ก็วางขายตามตลาดนัดทั่วไปนี่แหละในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน
ก็นำอุปกรณ์รถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วครับมาดัดแปลง
ทำเป็นอุปกรณ์การปิ้งย่างนกกระทาล่ะครับโอ้โห
เอาไปดูที่มาที่ไปกันหน่อยหลายคนสนใจว่าเอ๊ะทำยังไงล่ะ
นายฤทธิ์ก็เล่าว่า ขั้นตอนแรกเลย ไปรับซื้อนกกระทามาก่อนครับ

มีสิคะคุณไม่มีคุณจะขายยังไงคะ
ไปซื้อมาจากฟาร์มเลี้ยงก่อนที่จะนำมาหมัก
แล้วก็นำมาย่างไฟเตาถ่านออกตระเวนขายตามตลาดทั่วไป
แต่เดิมการย่างนกกระทาเตาถ่านย่างได้ช้า
ก็ค้นหาวิธีการที่จะย่างได้เร็วขึ้น
ก็นำเอามอเตอร์ปัดน้ำฝนรถยนต์มาทำเป็นตัวหมุน
แล้วนำเหล็กแป๊บมาเสียบนกกระทา
จากนั้นก็เปิดสวิตช์ใช้เลยครับ
โอ้โหเขาบอกว่าหมุนไม่เกินสิบนาที
สุกแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ อืม
แล้วก็สามารถย่างนกกระทาได้ครั้งหนึ่งนะครับ
ไม้นี่ก็ยี่สิบตัวโอ้โห ผ่อนแรงผ่อนเวลาไปได้เยอะเลยทีเดียว

ถูกต้องแล้วก็ยังเปิดพัดลมนะครับ
ที่ทำมาจากพัดลมหม้อน้ำด้านบนเนี่ย
คือทำมาจากพัดลมหม้อน้ำรถยนต์
ในการดูดควันจากเตาถ่านขึ้นไปด้านบน

ต้นทุนเขาบอกว่าการทำแบบนี้นะครับ
ไม่ถึง สองพัน บาท โอ้ดีมากเลย
แล้วก็ราคาขายเจ้านกกระทาเนี่ยเท่าไหร่กัน
อยู่ที่ตัวละ๒๕บาทครับ

วันละร้อยกว่าตัวเลยทีเดียว น่าทาน
ครับ ครับ มอเตอร์ไฟฟ้า แล้วแล้วมันใช้อะไรตัวเป็นตัวขับเคลื่อนอะเป็นเป็นไฟใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ ไฟ สิบสอง ไฟ สิบสองโวลต์เอง

อ๋อมันจะหมุนให้มันหมุนเอง เราก็เอานกมาเสียบเสียบได้ครั้งละกี่ตัวพี่ ครับ มันไม้หนึ่งมันสิบตัวครับ สิบตัวอ๋อมีทั้งหมดกี่ไม้
ใส่ได้ สามไม้ตรงนี้มันก็สะดวก สามไม้ครับ

ด้วยใช่ไหมฮะ วันหนึ่งวัน ครับ
เคยขายสูงสุดได้กี่ตัวพี่ ขายประมาณ
โอ้โหแล้วคุณพี่เขายังฝากบอกอีกนะว่า
ใครที่อยากจะลองใช้ไอเดียแบบนี้

เป็นการประยุกต์ที่มันสามารถแบบ

แล้วก็ทำให้ขายได้เยอะมากยิ่งขึ้นด้วยในเวลาอันแบบสั้นนะคะ

ลองมาทำจากเป็นไก่ก็ได้เป็นหมูหมูหันก็ได้
ผมว่าน่าจะลองประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับ